เรื่องแรกนี้ต้องเล่ากันยาวหน่อยนะฮะ

ทั้งคนขับแท็กซี่ต่อยทั้งผู้หญิง
ซึ่งเป็นลูกสาวของคนขับแท็กซี่นะครับ
แล้วก็หลายคนก็บอกว่า
เออเรื่องนี้ต้องติดตาม
ว่าทางคดีความจะเป็นยังไงต่อ
แล้วต้นเหตุเกิดจากอะไรนะคะ
ซึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังคร่าว
ก็คือรถแท็กซี่ขับมา

และมีรถจักรยานยนต์ขี่ตามมาเหมือนกัน
ทีนี้เกิดเฉียวกันนิดหน่อย
แต่ทีนี้เกิดความโมโหขึ้นมา
ก็เป็นลักษณะของอารมณ์อารมณ์ร้อนหัวร้อน
บนเส้นทางการจราจรปกติที่เราจะเห็นเป็นคลิปทั่วไปนะคะ

ผู้ชายที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เขาลงมา
เขาขี่ตามไปจากนั้นเขาก็ลงมาพูดคุย
ตอนแรกพยายามพูดคุยหลังจากนั้นอยู่ดีก็โมโหขึ้นมา
แล้วก็ไปเกิดต่อยหน้าลูกสาวของคนขับรถแท็กซี่

ก็เลยเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์จากโลกโซเชียล
โอ้โหแมนมากต่อยผู้หญิงนะฮะ
เราไปดูคลิปนี้ซึ่งเราขออนุญาต
ดูดคำหยาบคายออกดูดตื๊ดนี่ออกให้หมดนะฮะ
เพราะมีหลายคำเหลือเกินนะครับไปดูคลิปกันก่อน
ฮะ เพื่อนไม่มีเพื่อนเคยมีขับรถอาการนี้ ถ้าไม่ปาดหน้าหรืออะไรอะ ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่ดูกล้องดีกว่าเนาะพี่ดูกล้องนะหนูขอร้องนะ กล้องนี่ดูให้แล้วนี่นะทำไม
ผู้หญิงก็ตบได้นะ หนูไม่ได้ทำ

ขอโทษครับขอโทษ
ครับผม

เฮ้ยปล่อยแล้วทำไมอะ

ใจเย็น

พ่อ

ปล่อย
รถยังไง
มันดี
เปิดนะ หนูไม่ได้ทำ
อะไร อะไรอะ ผมไปก่อนดีกว่า พี่ผมไปก่อนนะพี่นะ
มันเกิดเหตุเป็นเหตุที่บานปลาย

จากนั้นเพื่อนของผู้ขี่รถจักรยาน
ยนต์ก็ตามกันมาตามกันมานะครับแล้วก็
มาพยายามที่จะเข้า
มาทำร้ายทั้งที่ในขณะ

มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
ตัวลูกสาวของแท็กซี่สองคน
อยู่ในรถ คนขับแท็กซี่ก็พยายาม
ที่จะปกป้องลูกสาวของเขา
ถูกต้องไหมฮะแต่ก็ถูกรุมแบบนี้ตัว
ลูกสาวซึ่งเป็นผู้หญิงสองคน

ใช่ไหมพี่หนูขอโทษหนูขอโทษร้องไห้อยู่

อะไรผิดก็บอกเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่า
คำขอโทษแบบนี้คำขอร้องแบบ
นี้ก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชายซึ่งสวม

เนี่ยนะคะ ลดความโมโหลง แม้ ใช่ครับ
เข้าไปอยู่ในรถแล้วก็ตามมา
อภัยนะคะถีบประตูรถ
ทุบประตูรถ ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจและ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไม่สามารถ

เป็นเยาวชนด้วย
คลิปนี้เผยแพร่ออกไปเราก็
อยากรู้เรื่องราวทีมข่าวก็ไป
ตามหาตัวของทั้งคนขับ
แท็กซี่แล้วก็ลูกสาวทั้ง
สองว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรบ้าง

มีชื่อว่านางสาวทานทองและ
นางสาวกฎชกร ไม่บอกนามสกุลแล้ว

ในคืนนั้นมายืนรอพ่อรับอยู่ที่หน้าร้าน

มณฑลสายหนึ่งพ่อเนี่ยยืมรถแท็กซี่ของน้ามา
รับพวกเธอกลับบ้านขณะที่พ่อกำลังจะกลับรถ
มารับพวกเธอซึ่งรออยู่อีกฝั่ง
นนมีรถจักรยานยนต์มาชนท้าย พ่อลง

ลงมาดูเธอยืนยันแบบนี้จากนั้นคนซ้อนรถ

โวยวายแล้วก็ตะโกนด่าทอบอกว่า
ถ้าไปเปิดกล้องแล้วเจอว่า
มาตัดหน้าเละแน่หลังจาก
นั้นพูดเสร็จแล้วก็เดินไปทำร้าย
ร่างกายพ่อเธอก็เข้าไปพยายาม
ห้ามเหมือนกันนะบอกขอโทษขอร้อง

ขึ้นนะคะก็เข้ามาทำร้ายร่างกาย

ในคลิปนางสาวกฎชกรเนี่ยนะคะหนึ่งใน
ลูกเนี่ยนะคะถูกชกเข้าที่ใบหน้าด้วย

นะคะแพทย์บอกว่าใต้ตาแตก
มันเกิดเหตุเป็นเหตุที่บ้านกลัว

ของคนขับรถแท็กซี่หน่อยค่ะ
เขาก็โทรตามเพื่อนเขามา แล้วเขา

ว่า ไหนคนไหนขับใครทำ
เพื่อนเขาอะไรแบบเนี้ยพี่ ค่ะแล้วพอสักพักเขาก็พูดว่า
ถ้าไปเปิดกล้องนะถ้าไม่เป็นแบบนี้มึงเละนะ
สักพักเขาก็เดินวนไปวนมาแล้วเขาก็เข้าไปใส่ไปต่อยพ่อหนูเลย
เราเป็นผู้หญิงแบบว่ากะเข้าไปกันแบบคงจะแบบไม่กล้าต่อยเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข้าไปกันเสร็จแล้วก็โดนลุมกันทั้งสามคนเลย
เขาบอกว่าพ่อหนูไปปาดหน้าเพื่อที่จะไปรับคนซ้ายมือ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะพ่อต้องมารับหนูกลับรถเพื่อที่จะมารับหนูฝั่งนี้
จะไปปาดหน้าเขาแล้วก็ เข้าไปรับผู้โดยสารไม่ใช่
นอกจากนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไป สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะครับ
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยร้านอาหารเขาก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนเกิดเหตุทำหน้าที่โบกรถอยู่หน้าร้านนั่นแหละ
ทีนี้เห็นรถจักรยานยนต์ขับตามรถแท็กซี่แล้วก็มาชนท้ายอย่างจัง
หลังจากนั้นก็มีคนเฝ้าเต็นท์ซึ่งเป็นคนเฝ้าเต็นท์รถอยู่ฝั่งตรงข้าม
มายืนดูเหตุการณ์ค่ะ ครับ
อีกคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คนเฝ้าเต็นต์รถนั่นแหละครับ

เล่าให้ฟังเหมือนกันบอกว่าโหพอเกิดเหตุแล้วเป็นอุบัติเหตุ
กลุ่มเพื่อนคนขับรถจักรยานยนต์ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามมาดูอาการเพื่อน
ก็เริ่มโมโหเนื่องจากเห็นเพื่อนในบาดเจ็บจากนั้น
วิ่งเข้าไปชกคนขับแท็กซี่แต่ลูกสาวมาห้าม
ลูกสาวซึ่งเป็นผู้หญิงเลยถูกต่อยนะครับ
แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามปราม
เพราะกลุ่มเพื่อนรถจักรยานยนต์มากันถึง หกเจ็ด คนนะครับ
ขณะที่พนักงานสอบสวนเองก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าคืนวันที่เกิดเหตุคนที่ต่อยตอนนี้มาให้การกับตำรวจแล้ว
พร้อมตรวจปัสสาวะตรวจปัสสาวะก็ไม่พบสารเสพติด
และล่าสุดตำรวจก็ได้เตรียมเรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในแถวนั้น

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียทรัพย์นะคะ